ลงใต้ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก่อนเลยค่ะ
คุณผู้ชมจะบอกว่านี่คือประโยชน์ของการดูข่าวเพราะจะได้รู้เท่าทัน
พฤติกรรมของโจรเจ้าของร้านทองร้านหนึ่งที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
เห็นคนเป็นลูกค้าเข้ามาทำทีขอดูทองนะคะ
สองเส้นเส้นละสองบาทหนักสี่บาทดูไปดูมาเอาล่ะ
เห็นพิรุษก็เลยกดประตูล็อกอัตโนมัติไว้ เท่านั้นแหละค่ะ
โจรพยายามที่จะวิ่งออกจากร้านแต่ออกไม่ได้
ประตูมันถูกล็อกแล้วนะคะทีนี้ทำไงถีบประตูเลยค่ะ
กระจกแตกระจายเลยนะคะแล้วตัวเองก็หลบหนีไป
ทิ้งรอยหยดเลือดปักหมุดให้ตำรวจไปตามเจอตัว นั่นไง
สุดท้ายรวบตัวได้นะคะแล้วเจ้าโจรรายเนี้ย
เพราะอะไรรู้ไหม ผมติดหนี้พนัน เพราะอะไรคะ เอาอีกแล้วนี่

เอาเรื่องจริงก่อนไม่มือไม่มือเอาเอาเอาเอาเอาเรื่องจริงก่อน เออเอาเอา ใครเจอใครเจอใครเอา อ่าไปทำทำเหมือน
จริงเลยทำเหมือนจริง เดี๋ยวทองมาทองมาแต่ตรงนี้เดี๋ยว
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชม โจรที่ใส่เสื้อสีดำแล้วก็มีแมส
ปิดบังใบหน้าสีดำแบบนี้นะคะ ชื่อว่านายสมนึกศรีสงฆ์อายุสามสิบห้าปีค่ะ
ตำรวจไปรวบตัวมาได้นะคะแล้วก็นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังจากที่นายสมนึกก่อเหตุชิงสร้อยคอทองคำ
สองเส้นเส้นละสองบาททั้งหมดสี่บาทคิดเป็นเงินเนี่ยสักประมาณหนึ่งแสนบาทนะคะ
จุดก่อเหตุคือที่นี่แหละค่ะห้างทองศรีอุดมริมถนนกระโรม
สี่แยกตลาดแขกตำบลคลังอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ทีนี้นี่คือจังหวะการทำแผนนะคะ
นักข่าวของเราไปพูดคุยกับเจ้าของร้านชื่อว่าคุณชาญวิทย์บางโชคดีอายุสี่สิบหกปีค่ะ
เล่าบอกว่าพฤติกรรมของคนร้ายก็คือเข้ามาในร้านก่อนเลย
ทำทีว่าขอซื้อสร้อยคอทองคำสองบาทสองเส้นแต่ระหว่างที่หยิบสร้อยให้ดูเนี่ย
เจ้าของร้านก็คือคุณชาญวิทย์บอกว่าเห็นท่าทางแปลกแล้วแหละ
แล้วก็ดูข่าวบ่อยพฤติกรรมเนี่ยของโจรก็จะคล้ายกันแบบนี้ค่ะ
เอาล่ะ ไหวตัวทันและไหวพลิบดีมากก็เลยกดล็อกประตูร้านแบบอัตโนมัติ
เท่านั้นแหละค่ะจังหวะนั้นเลยนะคะโจรรายนี้ฉกสร้อยคอทองคำทั้งสองเส้นที่ขอดูเนี่ย
วิ่งหลบหนีออกไปแต่ออกไม่ได้ไงออกไม่ได้เพราะว่าประตูล็อกไว้
ทีนี้ทำไงทั้งทุบทั้งถีบจนกระทั่งประตูซึ่งเป็นกระจกเนี่ยมันแตก
แตกทั้งบานเลยนะคะคนร้ายถูกกระจกบาดมือแล้วรีบพยายามที่จะวิ่งหนีไป
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่คือกระจกที่แตกร้าวนะคะคนร้ายได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
แล้วหยดเลือดเนี่ยหยดไปเป็นทางเท่ากับว่านี่แหละเป็นเบาะแส
เป็นการปักหมุดให้ตำรวจตามไปรวบตัวมาได้นะคะหลังจากคนร้ายวิ่งหนีไปค่ะ
วิ่งไปทางไหนอะผ่านทางกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วข้ามถนนเข้าซอยขุนพันธ์ก่อนที่จะไปเอามอเตอร์ไซค์ที่ตัวเองจอดทิ้งไว้
ขี่หลบหนีไปทางถนนศรีธรรมโศกมุ่งหน้าไปทางแยกหัวถนน
ทีนี้จังหวะนี้แหละตำรวจเขาวิทยุสกัดจับเลยนะคะ
ไล่ล่ากันแบบกระชั้นชิดสุดท้ายพลเมืองดีค่ะ
แจ้งมาที่ตำรวจบอกว่าไปพบบุคคลต้องสงสัย
มาทำแผลที่โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติตำรวจก็เลยไปตามตะครุบตัวได้นะคะ
และสุดท้ายจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดค่ะ
คนจะเล่นกับพนันสิ่งที่ไม่ดีเลยครับไม่มีดีว่ากับดีว่าไปเล่นกับพนันกับ ไม่ได้ไม่มีได้พูดเลยครับ สิ่งที่ไม่ดีเลย เอานะ สรุปคือการมันไม่ดีอย่าเล่นนะ ถูก ครับทำให้ชีวิตหมดอนาคตครับ
ตำรวจก็สั่งสอนด้วยนะสรุปคือการพนันไม่ดี
สมนึกก็รู้อยู่เต็มอกว่าการพนันเนี่ยผีพนันเป็นเรื่องที่ไม่ดี
สมนึกดูเหมือนว่าไม่สำนึกเพราะอะไรถึงพูดแบบนี้
เพราะถ้าเกิดว่าไปดูประวัติของนายสมนึกคนนี้นะคะ
ก็เคยไงเคยถูกจับในคดีลักทรัพย์มาแล้วที่กรุงเทพมหานคร
เคยเข้าไปอยู่ในคุกมาแล้วแล้วก็ออกมาแล้ว
แล้วก็ก่อเหตุซ้ำแบบนี้อีกสมนึกครั้งนี้สำนึกซะนะนะ
ตัวเองก็รู้ทั้งรู้ว่าการพนันไม่ดีอะ ก็พูดออกมาจากปากตัวเองมันไม่ดี
ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วมันไม่ดี ใช่ค่ะ พูดได้ต้องทำได้ด้วย ค่ะ